ลพบุรีครับทุกผู้ชมครับคือตอนนี้เนี่ยมันมีจระเข้เนี่ยหลุดออกมาเยอะเหลือเกิน ไม่รู้ว่าหลุดออกมาจากฟาร์มไหนนะแต่ มันหลายตัวแน่ๆคือชาวบ้านก็ทำยังไงชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันไล่ตะเวนหากันไป เจอเมื่อไหร่ก็จับ แล้วมีพรานอยู่คนหนึ่งนะฮะพรานจระเข้ชื่อพรานตุ๋ยนะฮะพรานตุ๋ยเนี่ย อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เจ็ดสิบสองแล้วนะครับ ไปดูนะครับ วันนี้เจอจระเข้ตัวหนึ่งพรานตุ๋ยลงไปจับยังไงไปดูกันนะครับ แกไม่มาเอาเขาจะเอาขึ้นนู่นอะมันจะแหวงกัดเอา ลึกสิ ก็บอกแกเรือเลยแกจะอุ้มขึ้นเรือเลยนะไกลกอง มันไม่มีใครลงไปช่วยมั้งวะ มันน้ำลึกไม่ใช่หรือ มันจะแหวงกัดเอา ถือไปข้างๆข้างๆถือมาข้างๆ
นี่ฮะโอ้โหแกลงไปนี่ไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงเอาดื้อเลย
สงสัยเหมือนกับเสียงในคลิปเลยอะค่ะว่าเอ๊ะแล้วไม่มีใครลงไปช่วยลุงเลยเหรอลุงเดี่ยวแบบกับจระเข้เลยเหรอ คงจะไม่กล้า
หรือยังไงเนี่ยแต่พรานตุ๋ยฮะโอ้โหความจริงอายุนี่เจ็ดสิบสองแล้วนะคุณตาตุ๋ยนะพรานตุ๋ยนะชาวบ้านเรียกพรานตุ๋ยในตุ๋ยคอนเมฆนี่ นี่
เป็นพรานที่คอยจับจราเข้ให้กับชาวบ้านอยู่บ่อยๆนะฮะ แถวนี้น้ำเยอะหนองน้ำเยอะครับทุกผู้ชมครับนี่เป็นกลางทุ่งนา
แกก็ลาก ขึ้นฝั่งเอาดื้ออย่างนี้เลยมีคนมาช่วยลากนะฮะเอาหงเอาแหมาคลุม
ไม่ให้มันดิ้นนี่นะครับทุกผู้ชมครับ ใช้ตะข่ายเนี่ยนะมาจับจราเข้มันหลุดออกมาจากฟาร์มครับ
จราเข้ตัวนี้ยาวประมาณสักหนึ่งเมตรนะครับ ชาวบ้านก็ช่วยลุ้นกันอยู่นะครับ
สุดท้ายก็เอาขึ้นฝั่งได้เอาผ้าปิดตามันไม่ให้มันตื่นตกใจ เอาเทปกาวพันรอบปาก
เชือกมัดขาไพ่หลังนี่เรียบร้อยไปหนึ่งตัว คือที่เห็นเนี่ยนี่คือตัวล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ว่าตอนนี้ในพื้นที่แถวนี้เนี่ยที่หมู่สองตะมนต์บัวชุมที่ชัยบาดานลบบุรีเนี่ย
จราเข้จากฟาร์มเนี่ยหลุดออกมาเยอะมากอย่างช่วงวันที่หกถึงแปดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
จับมาได้แปดตัวนะฮะจับมาแล้วแปดตัว นี่ฮะเห็นไหมเรียงรายกันเต็มไปหมด
วันนี้ก็ได้อีกตัวหนึ่ง หกถึงแปด พฤศจิกายนเนี่ยนะจับมาแปดตัววันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ
พรานตุ๋ยบอกว่าจราเข้เนี่ยมันหลุดออกมาจากฟาร์ม หลังจากทราบข่าวว่าหลุดออกมาเยอะ
พรานตุ๋ยกับชาวบ้านก็เป็นห่วงกันกังวลกันว่าเกิดไปเจอชาวบ้านนะตามท้องนาตามหนองน้ำเนี่ย
มาทำร้ายเข้าเนี่ยจะอันตรายไหนจะวัวควายสัตว์เลี้ยงอีก
ก็เลยเกณฑ์ชาวบ้านที่เป็นผู้ชายที่ช่ำชองในการจับสัตว์น้ำ
ออกล่าจราเข้กันเอาตะข่ายไปด้วยเจอที่ไหนก็เนี่ยฮะ
เวียงไปให้คลุมจราเข้แล้วก็ไปลากขึ้นฝั่ง
ช่วงสองสามวันเนี่ยมันจะออกมาเยอะมีเจ้าตัวใหญ่
ตอนแรกเลยเนี่ยมันจะมีตัวน้อยใช่ไหมล่ะ ตัวตัวเล็กๆออกมาที่นี่ก็มาโตอยู่ข้างนอก

เออเดี๋ยวมันจะกัดเขาอย่างเงี้ย
คุณภาคภูมิไม่ได้อ่านอายุพรานตุ๋ยผิดใช่ไหมคะ แกอายุเจ็ดสิบสองจริงๆใช่ไหมคะ ไม่ผิดฮะ เจ็ดสิบสองครับ
เห็นไหมเนี่ยแข็งแรงมากนะ จริงคนอายุเจ็ดสิบสองแบบ จับจราเข้ได้คิดดู
ถูกต้องคงจะมีวิชาคมอยู่ด้วยหรือเปล่า
นี่ฮะโอ้โห ไกรทองเลย นี่ กับชาละวัน ค่ะ
คือประมงจังหวัดลบบุรีก็มาดูแลนะฮะคือประมงจังหวัดลบบุรีเนี่ยบอกว่า
ราเข้หลุดออกจากฟาร์มลงในหนองน้ำในพื้นที่แถวนี้เนี่ยอันนี้จริง
แต่ไม่รู้ว่าหลุดมาจากฟาร์มไหนนะ

มันมีฟาร์มจราเข้ที่คงจะไม่แข็งแรงอะ

เดี๋ยวต้องไปไล่ตรวจสอบทุกฟาร์มอีกครั้ง
ว่าตอนนี้สภาพแข็งแรงปลอดภัยมากน้อยขนาดไหน
ตอนนี้ก็ได้แต่ฝากบอกชาวบ้านว่าถ้าเจอจราเข้ที่ไหนก็ยังไงก็อย่าไปเข้าใกล้มัน
ฝากความหวังไว้ที่พรานตุ๋ยค่ะ ตัวต่อต่อไป นะคะ ค่ะ โอ้โหไม่รู้มีอีกกี่ตัวนี่แปดเก้าตัวแล้วจับได้เนี่ย แค่ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยฮะ ครับ